คาเวียนะฮะมาดูข่าวต่อไปนะคะ
คาเวียเคยได้ยินคำว่าขายปลาคาเวีย
หมายถึงว่าทุกคนได้ยินชื่อนี้หมดทั้งนั้นแหละ
แล้วก็บอกว่าที่รู้ก็คือแพงมาก

หากินยากแล้วบางทีแพงอยู่กิโลเป็นแสนเลยเหรอ

เรามาดูกันแล้วกันนะคะเอา
เอาตัวที่มันมีไข่ในท้องขึ้นมาเลยไหม?

วันนี้เรานำปลาสเตอร์เจียนมาขึ้นแท่นข่าวใส่ไข่

แองจี้ครับ
แองจี้คะ คุณแองจี้ครับนี่คือคุณคุณทำอะไรอยู่ฮะ

พี่เหมียวพี่หนุ่มมาทำให้หนูไม่ได้เตรียมตัวเลยอะค่ะ

ไม่พอดีตอนแรกอะหน้าที่ของน้องวันนี้คือเป็นผู้อัญเชิญ

ใช่ค่ะเพราะที่คุณแม่ฝากมาให้กินพอดีเป็นสแนค
ก็เลยว่าเดี๋ยวเนี่ยค่ะแต่งหน้าเพื่อจะมาอัญเชิญ
ปรากฏว่าพี่หนีไม่มาพอดี
คุณขึ้นมานั่งแทนได้ไหมเพราะเมื่อกี้มีคนส่งไลน์เข้ามาบอก

หนูได้เตรียมตัวจริงเลยนะคะ คุณไม่ได้ ขนตาปลอมมันงอกขึ้นมาเองใช่ไหม

ค่ะวันนี้น้องเอาไข่ปลาคาเวียมาฝากค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเห็นนี่นะคะนี่คือ ไข่ปลาคาเวียที่เป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม

เราไปดูกระบวนการของมันก่อนว่าปลาเนี่ย

ไม่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำงานไปด้วยค่ะ เดี๋ยวภาพ อะไรนะฮะ

ปลาคาเวียไม่มีในโลกนี้ค่ะปลาที่มีไข่มาทำคาเวียเนี่ยคือปลาสเตอร์เจียน
คำว่าคาเวียแปลว่าไข่ปลาที่ปรุงรส
มีบางประเทศทำจากปลาซาวมอนแล้วก็มาบอกว่าเป็นคาเวีย

ไข่อะไรที่ทำมาเป็นจากสเตอร์เจียน
ซึ่งตอนนี้นะฮะปลาสเตอร์เจียนที่เอามาทำคาเวียได้
อยู่ที่ทะเลสาบแคสเปียนซึ่งเป็นทะเลสาบซึ่งมีชายแดนอยู่สามประเทศ
คืออาเซอร์ไบจานอีรานและรัสเซีย
ต้องมีคนเคยทราบว่าสเตอร์เจียนของอิหร่านเนี่ยอร่อยมาก
เพราะว่าเขาอยู่เขตอิหร่านคนอื่นเข้ามาจับไม่ได้
แต่ตรงนี้เป็นฝั่งรัสเซียจับจนกระทั่งจะหมดศูนย์พันอยู่แล้ว
เขาก็เลยหยุดตอนนี้ต้องเป็นสัตว์สงวนจะทำอะไรนี้จะต้องผ่าน
กระบวนการทางราชการจะต้องมาควบคุม

กระบวนการในการทำเนี่ยเมื่อเอาออกมาแล้วเนี่ยเขาต้องใส่ใส่เกลือชนิดนึงให้มัน
ให้เมือกละลายไปและให้เม็ดแบบวาวขึ้นมา
แล้วก็มีใส่น้ำมันเฉพาะของเขา การกระทำเนี่ยยากมาก
คำถามส่วนตัวคือทำไมถึงพูดถึงไข่ปลาคาเวียคะ

อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะขึ้นมาเดือดร้อนเลยนะฮะอันนี้นะ

อยากจะให้ท่านผู้ชมรู้เออ มันแพงนะฮะ

ข้างล่างเนี่ยอาจจะถูกกว่าถ้าไปกินบนเครื่อง
นี่ก็แรงสุดไง แล้วอย่างนี้ต้องรายการเราใช่ไหมครับ
อ๋อคนนี้เขาเสิร์ฟเขาเสิร์ฟบนเครื่องบิน

นี่ถ้าอร่อยจริงแล้วก็ชั้นสูงจริงเนี่ยนะคะ
เขาก็กินเปล่าเลยก็ได้หรือแค่
กินกับแครกเกอร์จืด ซึ่งอย่างนี้อะคุณตักเนี่ยคุณหยิบแครกเกอร์มาที่ตักให้ อะพี่ลองสิไม่ผม
ผมผมกินเจไงแต่ออกเจ แคคเกอร์ถือ
สอนว่าถ้าเกิดตักแล้วก็ให้ตรงนี้รสชาติจะไม่เสีย
วางตรงนี้ลักษณะเหมือนตะกีล่า

คือเขาจะต้องมีอันนี้มีหอมสับมีไข่ขาวต้มสับมีทีมีแคปเปอร์บางคนก็บีบมะนาวแล้วก็ใส่ครีมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าครีมสด
แขนแดงเนื้อแผนพี่เลยเนี่ย เร็ว อยากจะด่า กินสิ เอากล้องซูมหน่อยค่ะกล้องซูมหน่อยค่ะ อ่า
ยังอ่านไม่หมดเลยข่าว
ก่อน อะซูมเลยค่ะอ่า

ดูปากเบี้ยวๆนะ ถ้าถ้ามีให้เลือกบน first class พี่เหมียวถ้าเกิดมีให้เลือกบน first class หนูขอกินแครกเกอร์ดีกว่า ทำไมอะ ก็ที่
คือเราไม่เราเรา มันมันมันมีอย่างนี้ค่ะที่มันที่มันแพงก็เพราะมันหายาก ทำยาก กิน อืม
แล้วปลาที่จะออกไข่นั้นก็เป็นฤดู

แล้วก็แกให้ฉันกินต้องเคี้ยวไปก็พูดไป

จากปลาสเตอร์เจียนพันเบลูก้าสเตอร์เจียนนะฮะแปดแสน กิโลละ
แปดแสนห้า ที่แพงที่สุดตอนนี้เป็นเป็นเป็นสีทอง กิโลละแปดแสนห้า
คงจะศูนย์พันละถ้าอย่างนั้นคงจะล่ากัน ก็ยังเหลืออยู่
แต่ถ้าทั่วไปก็เจ็ดพันดอลลาร์ก็ประมาณ สองแสนถึงสามแสนบาท

อันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยกรัมไหมคะ อันนี้มันสองหมื่น
สองหมื่น อุ๊ยตายแล้วทำไมคุณแม่หนูมีอะคะ คิด แม่แม่เธอที่ลำปาง

อีกเจ็ดปีถึงจะได้กิน เลี้ยงที่ลำปางที่ไหน
ประมาณไม่เกิน หกเจ็ด ปีเราจะมีจะมีปลา เอาจริงป่ะ ปลาไข่ปลาคาเวียร์กิน
สงสารไหมเมื่อกี้เห็นเขาผ่าท้องเอาไข่ออกมาเยอะแยะเลย